คุณผู้ชมครับคุณครูผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหเธอโดนขนาดนี้เลยเหรอ
คือถูกนำรูปโปรไฟล์ ไปปลอมแอคเคาท์ อืม
ปลอมกว่าสองร้อยบัญชีคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ส่งไปหลอกเขาทั่วเลยนะ
ไปส่งหลอกให้รักบ้างแล้วก็หลอกให้โอนเงินบ้าง
ครับนี่แหละครับผู้เสียหายหลายรายสูญเงินไปรวมกัน
ตอนนี้ไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทแล้วครับ ครูเอครับ ค่ะ
อายุสามสิบเอ็ดปีทำงานอยู่มหาสารคามนำเอกสาร
นำหลักฐานต่างไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองขอนแก่น
กรณีที่มีมิจฉาชีพเอารูปโปรไฟล์ของเธอเนี่ยไปสร้างแอคเคาน์ปลอม
นะครับกว่าสองร้อยบัญชีน่ะเพื่อนำไปหลอกลวงผู้เสียหายผู้ชาย
กว่าร้อยหกสิบคนตอนนี้แล้วก็มีผู้เสียหายสิบห้าคน
ถูกหลอกให้โอนเงินลงทุนบิตคอยน์ศูนย์เงินไปกว่าสองล้านบาทแล้วครับ
รูปของเธอเนี่ยถูกเอาไปใช้หลอกคนนะ
วิธีการก็คือจะแอบหยอดคำหวานหลอกว่าจะคบหา
พอเหยื่อตายใจนะเธอลงทุนกับฉันไหม
บิตคอยน์บิตคอยน์นะครับ
ก็โอนเงินเข้าบัญชีของผู้ชายคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ

เหยื่อส่วนใหญ่ไม่กล้าไปแจ้งความเพราะรู้สึกอาย

ครูเอเล่าบอกว่าถ้าเจอกลอุบายลักษณะนี้
โดยที่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาตัวจริงเจ้าของบัญชีจริง

เธอเองก็เสื่อมเสียมากเลยนะครับ
ก็เลยประสานตำรวจไซเบอร์ให้ช่วยตรวจสอบ
พบว่ากลุ่มมิจฉาชีพอยู่ต่างประเทศครับ

ก็แจ้งประมาณครึ่งค่ะ
ส่วนที่ว่าโดนโดนหลอกที่แบบเสียเงินอย่างนี้เขาก็จะไปแจ้ง
ใครที่ไม่ได้โดนหลอกไม่ได้เสียหายอย่างนี้เขาก็จะไม่แจ้งค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นมันสร้างความเสียหาย

บางคนคือเขาติดตามเรา
เขาก็รู้ว่าอันนี้คือตัวเรานะเป็นอย่างนี้นะ
แต่ว่าบางคนเขาไม่ได้ติดตามเราหรอกค่ะ
เขาก็จะมองเราอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งเราไม่สามารถไปบอกทุกคนได้ว่าเราเป็นคนอย่างนี้นะ อย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้ อืมนี่แหละค่ะก็เป็นภัยภัยทั้งคนที่ถูกหลอกด้วยแล้ว ภัยครับเออ
สำหรับคนที่ถูกเอาภาพไปใช้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าอีกที่